คุณผู้ชมไประยองกันเถอะครับสงสารเธอจับใจ
คือเธอบอกว่าหมอผ่าตัดเนื้องอกที่ใบหูเนี่ยอืม
แต่หูแหว่ง แหว่งแบบเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหว่งแบบเนี้ย
แหว่งเหมือนโดนกัดขาดไปเลยอะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเธอเล่ากับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลยบอกว่าถ้า
หมอบอกว่าถ้ารักษาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ถามหนูก่อนไหม
บอกหนูก่อนไหมหนูจะได้ไม่ทำนะฮะ
นางสาวจารุวัลหมายถมกลางอายุยี่สิบสี่ปี
เธอเป็นชาวตะบนเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เธอเล่าทั้งน้ำตาอย่างที่ผมบอกบอกว่าเธอมีเนื้องอกที่ใบหูขวา
แล้วมันอักเสบจากการเจาะหูครับก่อนหน้านี้เคยไปรักษาแล้ว
แต่มันไม่หาย กระทั่ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ไปรับการผ่าตัดกับหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ผ่าตัดเสร็จหมอก็ไม่ได้แจ้งอะไรนะครับคงจะพันแผลเอาไว้นะครับ
แล้วก็นัดให้มาพบอีกครั้งวันที่สิบมีนาคมนะครับ
ที่จะถึงนี้แหละ มีเพียงพยาบาลที่พูดบอกว่า
น้องหูน้องน่ะมันผิดรูปไปนะ
แต่เธอบอกเธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรกลับมาพักฟื้นที่บ้าน
มันปวดปวดแผลไงครับคือถ้าไม่ปวดก็คงก็คงจะไม่ไม่รู้อะ
กินยาแก้ปวดเธอบอกกินไปสิบเม็ดนะนะฮะ
ไม่รู้กินทยอยกินหรือกินทีเดียวนะในข่าวไม่ได้บอกนะครับ
ก็ยังไม่หายปวด พอเช้าก็ไปล้างแผลแล้วครับ
คุณผู้ชมครับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
พอพยาบาลเปิดแผลออกเท่านั้นแหละอุตะ นะฮะ
ใบหูเธอแหว่งเธอเห็นแบบนี้เธอทำใจไม่ได้ครับ
คือก่อนที่จะผ่าตัดหมอไม่ได้บอกเลย
ถ้าผ่าตัดแล้วมันจะเป็นยังไง
ถ้ารู้ก่อนเธอบอกเธอไม่ยอมผ่าเด็ดขาดครับคุณผู้ชมครับ
เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะผ่าไหม
ไอ้ก้อนหายไปแล้วเป็นแบบนี้นะครับ
ที่ผ่านมานะครับมีคนป่วยรายอื่นที่มีเนื้องอกขนาดใหญ่กว่ามาผ่าตัด
ก็ยังมีหูสภาพเดิม
จึงต้องการให้หมอออกมาชี้แจงหน่อยรับผิดชอบฉันหน่อย
ทำยังไงก็ได้ให้หูฉันเหมือนเดิมใกล้เคียงที่สุดสิ
หนูว่าพี่พยาบาลอะเขาน่าจะตกใจแหละเขาก็เลยมาบอกหนูว่าหนู รูปลักษณ์หูหนูอาจจะไม่เหมือนอีกข้างนะอะไรเงี้ยหนูเอะใจแล้วหนูก็ตกใจบอกว่าคุณหมออะเขาล็อกกระดูกอ่อนออกไปเหมือนแบบว่าชิ้นเนื้อเนี้ยมันกัดกิน
มาทำงานหาเงินแล้วก็ไปทำแบบเสียเงินดีกว่าค่ะที่แบบต้องให้มันเป็นอย่างเงี้ย ทีมข่าวถามไปให้ไปที่ผอ.โรงพยาบาลนั้นนะครับ
ท่านผอก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะเรียกคุณหมอที่ผ่าตัดเข้ามาสอบข้อเท็จจริง
แล้วกรณีดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะครับ
เพราะว่าการผ่าตัดเนื้องอกเนี่ย จะ มีการตกแต่งทำศัลยกรรมให้ภายหลัง
โดยจะทำหลังจากบาดแผลมันดีขึ้นแล้วนะครับ
คือที่หมออธิบายประมาณว่าที่แหว่งแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีการทำศัลยกรรม
ผมเข้าใจแบบนี้นะตามที่คุณหมอพอพยายามจะอธิบายนะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะเชิญผู้เสียหายมาพบแล้วก็ให้ความเป็นธรรม
แล้วก็รักษาอย่างถูกวิธีต่อไปครับ